คุณผู้ชมพาไปที่เชียงรายเรื่องของคนค้ำไม่ใช่คนผิวค้ำนะ
คนไปค้ำประกัน คือหลานของเจ้าของร้านขายของชำเนี่ย อ่า
ไปกู้เงินนอกระบบมาคุณผู้ชมกู้มาหมื่นกว่ายังใช้ไม่หมดเลยนะ
แต่ปรากฏว่าแก๊งทวงหนี้เนี่ยก็ตามหาลูกหนี้คนนี้ไม่เจอ
ทำยังไงล่ะต้องไปเอาเรื่องกับฝั่งที่เป็นคนค้ำประกันให้
แล้วตอนไปไม่ได้ไปมือเปล่าสิไม้ไปอาวุธไปเป็นแบบนี้
แม่ก็จะรับเนี่ย พี่ผมขอแค่เจอตัวมันเนี่ย แล้วพี่รู้เปล่าว่า พี่ไม่อายเขาผมอายเขาเนี่ยพี่มาตาม

แล้วมากันตอนสองทุ่มอะนี่เหตุเกิดคือ
วันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ของไม่ได้ขายกันนะคุณเชอรี่คุณขวัญนะฮะ

มาแบบนี้แล้วคว่างปลาอะไรสักอย่างมันไม่รู้กระจกแตกเลย

เนี่ยแตกเลยครับ
นี่เป็นร้านขายของชำในตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยที่เชียงราย

ที่ติดค้างเงินเขาอยู่

แต่มาทวงถามกับชายเจ้าของร้านนะ
ซึ่งเขาไม่ใช่ลูกหนี้แต่อย่างที่บอกเป็นคนไปค้ำประกันให้
คุณผู้ชมจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในร้านเนี่ย

เสื้อสีเหลืองแต่ถือไว้เพื่อป้องกันตัวครับ

เพราะว่าร้านขายของชำเป็นของผู้หญิงอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วก็ผู้ชายซึ่งเป็นสามี
แต่ขายของไม่ได้สิต้องปิดครับ
เพราะว่าพวกเขาต้องเดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจสภ.เวียงชัยจังหวัดเชียงราย
ทีมข่าวเลยไปคุยกับนางสาวบีเป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะ
เนี่ยน้องพี่เห็นแก๊งทวงหนี้มาแปดเก้าคนจะมาทวงหนี้หลานชายของเจ้าของร้าน
คือพี่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็พอรู้เรื่องอยู่บ้างนะ
ก็เล่าให้ฟังว่าหลานชายเจ้าของร้านไปกู้ยืมเงินมาหมื่นห้า
แล้วมีสามีเจ้าของร้านเป็นคนค้ำประกัน
ปรากฏว่าหลานชายหนีหายไป
ทีนี้ไอ้แก๊งทวงหนี้ก็ทวงกับลูกหนี้ไม่ได้ไง
ก็เลยต้องมาเอากับคนค้ำประกันนี่แหละ
เนี่ยคุณดูนะโอ้โหคิดเงินแบบแพงมากอะ
ต้น ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อวันดอกเบี้ยวันละสองร้อยบาท
ต้องหาจ่ายคืนแก๊งทวงหนี้เนี่ยวันละ
เจ็ดร้อยห้าสิบโอ้จะหาจากไหนยากวันละเจ็ดร้อยห้าสิบวันละเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ฝั่งลูกหนี้
เขาจ่ายไปแค่สามพันบาทเองเหลืออีกตั้งหมื่นสอง
ล่าสุดทีมข่าวได้รับแจ้งจากทางผู้เสียหายครับ
ก็คือฝั่งร้านขายของชำเนี่ยบอ กว่าตำรวจอยู่ระหว่างเรียกแก๊งทวงหนี้ ค่ะ
มาเจรจาเรื่องค่าชดใช้กับผู้เสียหายครับ
คือเงินที่ปล่อยกู้ไปก็ไม่ได้นี่ต้องมาจ่ายค่าเสียหายอีก
คุณทำกระจกร้านเขาพัง โอ้ใช่ฮะ
ทางเจ้าของร้านชำยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลใดครับ
คุณผู้ชมจริงแล้วการแก้ไขปัญหาแก๊งเงินกู้นอกระบบ
เป็นวาระแห่งชาติของรัฐบาลยุคปัจจุบันนะ ของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็มีการตั้งศูนย์เฉพาะกิจขึ้นมาแก้ปัญหาหลายหน่วยงาน

ดูสิคุณผู้ชมจะมีทั้งเบอร์สายด่วนของทั้งตำรวจ
ฝ่ายปกครองของกระทรวงการคลังกระทรวงยุติธรรม
แต่ทีนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆว่ามันเกี่ยวเออมันเกี่ยวข้องกับ
การใกล้หมดวาระของรัฐบาลชุดปัจจุบันหรือเปล่า
ปัญหานี้มันก็เลยเหมือนจะโดนละเลยไป
ก็จะเห็นการนำเสนอข่าวของแก๊งทวงหนี้นอกระบบมา
ทวงหนี้แบบไม่เป็นธรรมแบบนี้ บ่อยเหลือเกินนะฮะ ใช่น่ากลัวมากค่ะ อืม
แต่พวกนี้นี่ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะคะทำกันแบบนี้ได้นะ